ความฝันของพวกเราเมื่อก่อนคือไว้ผมยาว

เมื่อก่อนตอนเราเด็กยุคยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์มันมีเห่าไง

อันนี้ในเคสผู้ชายนะ ไม่เพราะถ้าผู้หญิงต่อให้ตัดสั้นเห่ามันก็อยู่อยู่ดีมันต้องโกนป่ะเห่า ถ้า
มันคือความสะอาด มันคือแบบว่าเด็กต้องการความเรียบร้อยอันนี้คืออันนี้คือเหตุผลของเขา ใช่
สมัยก่อนคือแชมพูกำจัดเหาเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างน้อย ค่อนข้าง หายาก อ๋อน้อยมันก็เลย จนวันนี้คำ
ฐานนี้มันอยู่ตั้งแต่เราอายุหลักหน่วยจนเป็นหลักสิบ
หลักเลขหนึ่งจนเป็นเลขสี่เลขสาม
วันนี้ รัฐมนตรีตรีนุษย

คือวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็เปิดเผยตามที่มีเสียงเรียกร้องว่าเอาละมันถึง
เวลาที่เราจะต้องแก้ไขปรับปรุงกฎระเบียบกระทรวงศึกษาแล้ว ว่าด้วยการไว้ทรงผมของนักเรียนเนี่ยของปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่สำคัญเนี่ย
การลงโทษเรื่องทรงผม ครับ เมื่อก่อนนักเรียนจะต้องโดนตัดผมประจานบ้าง แหว่งอะไรเงี้ย หนู หนูโดนตัดโดนหักคะแนน โดนทุกเทอม

แต่หมายถึงว่าสภาพจิตใจของเด็กที่โดนล่ะเป็นไง
หนูยังโชคดีที่หนูไม่ได้โดนตัดจนแหว่ง

เหลือพอตัดเป็นบ๊อบประมาณอย่างนี้ได้

ตัดให้รู้ว่าต้องไปแก้ อ่าใช่แก้ได้
แต่วันนี้เขาในฐานะรัฐมนตรี
เขาก็ได้ลงนามในระเบียบว่าด้วยการยกเลิกระเบียบ

แล้วก็เสนอไปที่เลขาธิการคณะรัฐมนตรีแล้วนะฮะ
โดยกระทรวงเนี่ยได้ยกร่างแนวนโยบาย
เกี่ยวกับไว้ทรงผมนักเรียนของสถานศึกษาเนี่ย

ในสังกัดสาธารณะของกระทรวง ศึกษาธิการเนี่ย
แล้วก็สถานศึกษาในการกำกับของศึกษาธิการ
จะไว้ผมสั้นหรือผมยาว
ซึ่งสถานที่ศึกษาแต่ละโรงเรียนเนี่ยก็กำหนดได้เอง

แบบว่าตามพันธกิจตามบริบทตามความเหมาะสมอะ
ครับผมนะฮะแล้วก็แต่ละสถานการศึกษา
แล้วก็สถานศึกษาในศึกษาธิการในสังกัดศึกษาธิการ
แล้วก็สถานศึกษาในการกำกับของดูแลของศึกษาธิการเนี่ย
ดำเนินการกำหนดแนวปฏิบัติเกี่ยวกับทรงผมนักเรียนไว้ได้เลย
ก็คือให้เป็นแบบโรงเรียนตกลงกันเอง

เพราะว่าบางโรงเรียนเขาก็มีให้ไว้ผมยาวได้แต่ก็ต้องมัดให้เรียบร้อยไม่ให้ถักเปีย
ไม่ได้แบบไม่ให้ปล่อยแต่บางโรงเรียนเขาก็ยังให้สั้น
เหมือนเขาจะให้แบบมต้นผมสั้นแล้วมปลายผมยาวได้
แต่ว่าต้องแบบถ้าไม่ถักเปียก็ต้องรวบติดบงติดโบอะไรอย่างนี้ให้เรียบร้อย

อย่างโรงเรียนเก่าหนูเนี่ยคือร้อยกว่าปีก็ยังไว้ทรงเริงก็คือสั้นติ่งหูอะไรอย่างนี้

แต่ก็จะมีกระแสแบบโรงเรียนคุณผู้ปกครองก็ไม่โอเคอะไรอย่างนี้

บางทีบอกครูก็มีคนครูทั้งรุ่นใหม่และรุ่นที่อยู่ด้วยกันนะเพราะว่า

ก็จะตีกันในโรงเรียนว่าอู้อันนี้เออ

พวกมาใหม่พวกทำร้าย

มินว่าอยู่ที่ความเหมาะสมมากกว่า
คือโอเคล่ะอาจจะเป็นสิทธิ์เนาะ
แต่คุณก็ต้องดูว่าหนึ่งคุณอยู่ในเครื่องแบบอะไร

อยู่กับใครทำหน้าที่บทบาทอะไร
ก็คือแค่ ทำให้มันเหมาะสมแค่นั้นเอง ทำหน้าที่ของตัวเอง ใช่
ตอนนั้นคือเขาอยากจะแบ่งว่าเด็กไม่อยากให้เด็กโตเร็วเกิน
นึกออกป่ะแต่ทุกวันนี้โลกสมัยมันเปลี่ยนไปหมดแล้วอะ
ถูกเพราะสมัยพี่เช้านี่คือเคยประท้วงกันทั้งมปลายเลยนะฮะ
มปลายทุกชั้นเลยแล้วก็ ผมอะคะ
เรื่องผมครับอยากจะไว้ผมยาวน้องมิ้นก็อยู่ด้วยน้องมิ้วอะ
อ๋อพี่มิ้วเหรอ อ๋อเหรอ น้องมิ้วก็อยู่ด้วย
ถ้ายกชั้นเลยแล้วก็ประท้วงยืนหน้าโรงเรียน
แล้วก็ยืนบนสะพานลอยลงหนังสือพิมพ์มันเป็นความฝันของเด็กเน
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยลงด้วยวันนั้น
แล้วก็โดนเรียกผู้ปกครองมาหยุดเรียนคนละสิบห้าวันจ้า
โอ้แล้วเหลือใครเรียนอะทั้งชั้น หายหมดเลยฮะ
เหมือนครูได้พักร้อนเลยทั้งนั้น ใช่แล้วชั้นละสามห้องชั้นละสามห้องชั้นละสามห้อง
มันก็เป็นเหมือนที่มดบอกอะเวลาที่เป็นตอนเด็กอะ
เรารู้สึกว่าถ้าเราไว้รองทรงได้อะมันมันรู้สึกว่าเราเราเจ๋งกว่าที่อื่น
หรือว่าเราเจ๋งแบบเราเจ๋งที่ไว้ได้อะไรอย่างนี้
ด้วยระเบียบแล้วมันก็ทำไม่ได้ ด้วยฉันว่าเมื่อก่อนมันด้วยยุคอะ
เราแบ่งกันนะนี่คุณอยู่วัยเรียนนะถูกต้องไหม
ใช่ ถูกต้อง อ่าฮะ อันนี้คือวัยทำงานนะ อันนี้คือคนแก่นะ
อย่างทุกวันนี้มันไม่มีแล้วอะไม่มีวัยเรียนเห็นไหมเด็กที่วัยเรียนทุกคนรวยกว่าเด็กที่ทำงานอีก
ถูกต้องถูกต้องป่ะดาราที่แบบว่ายังเรียนหนังสืออยู่อะรวยกว่าที่ดาราที่ทำอาชีพ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
ยุคสมัยเปลี่ยนไปคนแก่ก็ไม่มีอีกแล้วถูกต้องป่ะ ใช่ค่ะ
เรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ มันก็ต่างกันไปหมดแล้วอะอืม ครับ
บางมหาวิทยาลัยก็อนุญาตให้ใส่ชุดผู้หญิงไปเรียนได้ แต่หมายว่าในโรงเรียนที่เป็นมัธยมอยู่

ฉันว่าในอนาคตได้ ในอนาคตเร็วๆ ยัง เพราะตอนนี้คือใน
ถ้าในมองในการแบบว่ายอมรับซึ่งในเพศสภาพแล้ว
ในมหาลัยอนุญาตในบางมหาลัยนะที่บอกเออ วุฒิภาวะโตขึ้นแล้ว
ตาม ทำไมวันนี้หน้าแองจี้ผ่อง

ส่วนตัว ตอนนี้หล่อนถึงขั้นมีไฟส่วนตัวแล้วเหรอ จี้ มีไฟส่วนตัวแล้วเหรอโหดมาก โหดมากเลย อะไรนะ ไฟดวงใหม่ อะไร เขาเขาทดสอบเทคโนโลยี เห็นไหม

เขาทดสอบกล้องไม่รู้ไหมกล้องตัวนี้ต่อไป

อ่าผมผมซีเรียสเรื่องไฟด้วย

กฎของเรียนก็จะมีบอกอยู่แล้วว่าไว้ผมยาวทรงระเบียบ ผูกโบสีขาวเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย ใช่เขาจะเขียนเอาไว้อยู่ แล้ว
ถ้าเกิดโทษนะเธอกำลังหาซีนถ้าได้กล้องออนแอร์ใช่ไหม

ถึงว่าวันนี้มันพูดใหญ่เลยอ๋อ ใช่

เธอเหมือนแบบโอป้าซีรีส์เลยอะ

เอ๊ะทำไม มันก็เหมือนเดิมแม่

ผ่องไหมล่ะอะตัดแค่นั้น
ของพี่ชายยังดำกว่าเลยคิดดูเองแล้วกัน
แองจี้รุ่นเธอจัดไฟให้ตัวเองผ่องกว่าพิธีกรแล้วเหรอ เลิศเนาะ

ไฟผ่องมาสามปีสี่ปีไม่เคยได้
ไม่ได้ เออ ที่ผ่องกว่าฉันอีก

ก็ จะตัดบ่อยสิคะเดี๋ยวนี้ เขาทดสอบกล้องไหมว่าโอเคไหม ส่วนตัวด้วย อ่า
หนูก็เพิ่งรู้ก่อนเข้ารายการเมื่อกี่นาที

หมายข้ามทางมาลายค่ะ
จริงแน่นอน ดูดิมันพอง
มันจัดไฟตัวเองใหญ่เลย นวลเนียน
เขาคือเซลปท่านหนึ่ง งงมาก

ทุกปกติจะเรียกฉันเข้าสตูดิโอใช่ไหม
วันนี้มันไม่เห็นจะเรียกเขาอ๋อมาดูจุดไฟของตัวเองก่อน
แล้ววันนี้ที่คาดผมไม่ค่อยโดดเด่นนะเน้นหน้าที่เด่น
ป่องขนาดนั้นน่ะเออ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม เออดู สดกว่าไทย เพิ่มเวลา